คุณผู้ชมที่จังหวัดชายภูมิครับพ่อแม่ลูกมามอเตอร์ไซคันเดียวกันจอดติดไฟแดงอยู่
รถคันหลังมาครับมาแล้วไม่เบรกเลย
คุณผู้ชมพอจะเดาสาเหตุของการชนได้ไหมครับไปดูคลิปฮะ
นี่ครับเป็นช่วงที่พ่อแม่ลูกโดนรถชนฮะ รถเก๋งชนท้ายลอยเลยลอยแล้วตกลงมา
เหตุเกิดที่สี่แยกแห่งหนึ่งในเมืองชายภูมิครับสองทุ่มยี่สิบ สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แล้วมันไปแนบเลยนะ ไปแนบเลยฝ่าไฟแดงนะฮะ นี่แหละครับผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห มาจอดอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ลงด้วยไม่ลงเลยคนขี่คนซ้อนได้รับบาดเจ็บกันทั้งหมดสามคน นะครับ
คนขับคนขี่มอเตอร์ไซค์ต้องมาเปิดประตูแบบเนี้ยลงมาลงมานะครับโอ้โหเดินมาเปิดประตูบอกมารับผิดชอบลงมาดูหน่อย
ตำรวจสพเมืองชายภูมิมาถึงครับเข้าไปคุยกับคนขับรถเมาฮะ เดาออกไหมครับ
เมาพูดจาไม่รู้เรื่องทราบชื่อต่อมาคือนายปนัชชัยแก้ววิเชียรอายุห้าสิบเก้านะครับตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้หนึ่งร้อยสี่สิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
เกินห้าสิบไปเยอะ นำตัวไปโรงพักฮะ ส่วนอาการสามคนพ่อแม่ลูกคนขี่ที่เป็นพ่อเนี่ยได้รับบาดเจ็บมีแผลฉีกขาดที่ขานะครับ
แม่เนี่ยนะครับลุกขึ้นยืนไม่ได้เจ็บสะโพกลูกชายเนี่ยเจ็บที่หัวแล้วก็ขาเบื้องต้นคุยกันแต่คู่กรณีบอกไม่มีฮะ ไม่มีจ่ายเพราะว่าไม่มีเงินครับ